ส่วนข่าวเรื่องนี้นี่เหมือนดูละครไทยเลยคุณ
มีการวางยาพิษเอาไว้ในแท้งน้ำ
แท้งน้ำหวังจะฆ่ายกครัวเลยนะคะ
ก็เลยมีสองสามีภรรยาเคาะร้ายที่จังหวัดชุมพรเนี่ย

แล้วก็ต้องถูกนำส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน
เพราะว่ามีอาการเนี่ยทั้งแสบร้อนบริเวณคอแล้วก็ท้องเลยค่ะ

สีขาวขุ่นกลิ่นคล้ายสารเคมี
ก็เลยคิดว่าคนร้ายแน่ต้องการวางยาพิษทั้งครอบครัว
ครับ นะคะทางพนักงานสอบสวนสภสวีลงพื้นที่ตรวจสอบ
แล้วก็ไปเก็บตัวอย่างน้ำจากแท้งน้ำของบ้านหลังหนึ่ง
พื้นที่หมู่เก้าตะบนสายใต้อำเภอสวีจังหวัดชุมพร
เพราะได้รับแจ้งว่าถูกคนร้ายเนี่ยน่าจะเทยาฆ่าแมลงลงไปในแท้งน้ำ

หวังจะฆ่ายกครัวกันเลยทีเดียว

แท้งน้ำที่ทำจากท่อปูนซีเมนขนาดความกว้างหนึ่งเมตร

อยู่หลังบ้านติดสวนยางพารา
เอาไว้ใช้ทั่วไปแล้วก็ใช้ดื่มใช้กินด้วย
ตามต่างจังหวัดเขาใช้แทงน้ำแบบนี้กันนะคะ
พบว่ามีหนึ่งแท้งที่น้ำมีสีขาวขุ่นและกลิ่นคล้ายสารเคมีปนเปื้อน
รวมถึงจากการตรวจสอบโอ่งน้ำและกระติกน้ำร้อน

ค่ะก็แสดงว่าน้ำที่เอาไปต้มน้ำร้อนทาน
แล้วก็ในโอ่งน้ำก็มีสารเคมีเหล่านี้อยู่ด้วย
ทางด้านของผู้เสียหาย
ทางด้านของนางสวัญญาบริคตอายุสามสิบห้าปี
เปิดเผยว่าค่ำของวันที่แปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

นายสุวรรณบริคตอายุเจ็ดสิบหกปี
แล้วก็นางธิดามริบคดอายุหกสิบสามปี
ซึ่งเป็นพ่อแม่ของนางสาวสวัญญานะฮะ

นานก็มีการปวดแสบปวดร้อนบริเวณที่คอบ้าง
ช่องท้องหายใจไม่ออกติดขัดร้องครวนคลางด้วยความเจ็บปวด
ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์
เพื่อทำการล้างท้องอย่างเร่งด่วนซึ่งจากการตรวจสอบ
น้ำที่พ่อแม่ดื่มไปก็มีกลิ่นเหม็นฉุนมากครับ
มีสีขาวขุ่นก็เก็บตัวอย่างให้กับโรงพยาบาลตรวจสอบ
เบื้องต้นพบว่ามีการปนเปื้อนสารพิษ
ว่าจะรู้ผลว่าเป็นสารเคมีอะไรในไม่เกินสองสัปดาห์นี้ครับ
อาการแสบตา ค่ะมีแบบมีอาการร้อนมัน คอแห้งคอแห้งแล้วก็ร้อนคอ ร้อนตั้งแต่ไหน โอ้ซึ่งทำพื้นน้องทำพื้นต่อ แล้วก็น้องก็แค่ความพาพ่อกับแม่ไปล้างท้อง ที่โรงพยาบาลชุมพรค่ะ ค่ะ ที่ไหนครับ ไปชุมพรเลยนะ

ตอนนี้อาการก็ดีขึ้นแล้วค่ะ ดีขึ้นแล้วนะ
ว่าพื้นบ้างอะ หมอว่าต้อง รอดูพ้นก้อนรอพ้นรอพ้นตรวจยาตรวจก้อน ค่ะ อ๋อ
นี่หมอบอกไปไงมาเป็นสารพิษหรือแบบนั้น
นางสวัญญาเนี่ยนะคะเขาบอกว่าครอบครัว
ก็ไม่เคยไปมีเรื่องบาดหมางกับใครเลยนะคะคุณทัศนัย

เขาบอกว่ามีหญิงอายุประมาณสี่สิบปี
เพื่อนบ้านที่มีพฤติกรรมชอบหยิบสิ่งของภายในบ้านไป

นำเอาเหล้าขาวมานั่งดื่มที่บ้าน
แต่นายสุวรรณผู้เป็นพ่อไม่พอใจ
เพราะว่าชอบส่งเสียงดังเมาและเออะโวยวายไง
ก็เลยว่ากล่าวหญิงสาวคนดังกล่าวและไล่กลับบ้านไป
หลังจากที่แพทย์ทำการล้างท้องและให้น้ำเกลือ
พ่อกับแม่แล้วเนี่ยนะคะทั้งคู่ล่าสุดอาการปลอดภัยแล้วนะ
แต่แพทย์ยังไม่ให้กลับบ้านก็ขอดูอาการก่อน
ทางพนักงานสอบสวนสพสวีก็อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็เรียกผู้ต้องสงสัยมาสอบปากคำ
ซึ่งเหตุที่เกิดขึ้นนี้เข้าองค์ประกอบฐานพยายามฆ่า

ถ้าหากลูกสาวนำส่งโรงพยาบาลไม่ทัน
ทั้งสองคนอาจจะเสียชีวิตก็ได้นะคะ
ตอนนี้ผู้ต้องสงสัยก็คือหญิงอายุประมาณสี่สิบปีเพื่อนบ้านนี่แหละ
น่ากลัวทีเดียวแต่ก็โชคดีที่ปลอดภัยนะครับ